คุณผู้ชมคะช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้เนี่ย
มันมีประเด็นสถิติข้อมูลที่มันน่าสนใจค่ะ
จริงมันเป็นเรื่องใกล้ตัวช่วงนี้เด็กปิดเทอม
แล้วดิฉันไปอ่านสถิติจากกรมควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะ
เขาบอกว่าในห่วงระยะเวลา สิบ ปีเนี่ยปี ห้าสอง ถึงปี หกหนึ่ง
มีเด็กที่จมน้ำเสียชีวิตตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งขวบเนี่ย
เฉลี่ยทั้งหมด สิบ ปีเนี่ยนะคะ คือประมาณเกือบ สองพัน คน

ใช่ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าไปแยกเป็นรายปี
คือมีเด็กเสียชีวิตจากการจมน้ำปีละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าคน
แล้วอย่างที่บอกค่ะส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากแหล่งน้ำ
ที่อยู่ใกล้บ้านแล้วก็ภาชนะใส่น้ำต่าง
ดังนั้นเรื่องนี้การแก้ไขปัญหาต้องไปดู
ว่าจะมีมาตรการที่เข้มข้นในการแก้ไขปัญหานี้อย่างไร
ป้องกันอย่างไรดังนั้นเราไปติดตามพร้อมกัน

เรื่องที่คุณน้ำแข็งเกริ่นไปเมื่อสักครู่
ได้เรื่องหนึ่งสำหรับบ้านเรา
เวลาเราเห็นการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน

เราจะรณรงค์กันเป็นข่าวใหญ่ทุกปี
แล้วพอมีโรคระบาดอะไรเกิดขึ้น

แต่หนังสือพิมพ์พาดหัวใหญ่
เราให้ความสำคัญเพื่อป้องกันแก้ไขปัญหา แต่เรื่องเด็กจมน้ำตายเนี่ย
อันดับของการจมน้ำตายเด็กจมน้ำตายเนี่ย พบว่าการจมน้ำตายเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่ง
ของเด็กไทยที่อายุต่ำกว่าสิบห้าปี
ข้อมูลที่คุณน้ำแข็งบอกว่า ปีหนึ่ง เด็กตาย เกือบสองร้อยคน
แต่ว่าองค์กรที่เขารวบรวมเรื่องนี้เขาบอกมากกว่านั้น
ปีหนึ่งประมาณสามร้อยคนบางปีสี่ร้อยกว่า
เห็นไหมฮะว่าเด็กจมน้ำตายเนี่ยเป็นสาเหตุอันดับหนึ่ง
ในการเสียชีวิตของเด็กไทยที่อายุต่ำกว่าสิบห้าปี
ท่านลองดูข้อมูลข้อมูลในจอสิครับ
การจมน้ำเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งบอกแล้วเมื่อกี้ สิบปีที่ผ่านมามี
เด็กจมน้ำเสียชีวิต เก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คนตั้งแต่ปี หกสิบ

กลุ่มเด็กอายุ ห้าถึงเก้า ปีเสียชีวิตสูงสุด ประมาณ สี่สิบ
เด็กชายจมน้ำกว่าเด็กหญิงสองเท่าตัว
เด็กชายชอบไปเล่นน้ำแบบนี้
เดือนที่เด็กจมน้ำสูงสุดเดือนนี้เมษายน
แล้วที่จมน้ำตายมากที่สุดจมน้ำแหล่งน้ำธรรมชาติ มากที่สุด
ฉะนั้นสถานการณ์เด็กจมน้ำในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนเนี่ยมีนาถึงพฤษภา
เขาก็แยกออกมา มีเด็กจมน้ำเสียชีวิตสองร้อยห้าสิบสี่คน
กลุ่มอายุห้าปีถึงเก้าปีมากที่สุด เกือบครึ่งหนึ่ง
แล้วสาเหตุที่ตายกันมากก็คือชวนกันไปเล่นน้ำเป็นกลุ่ม
เด็กอายุ ห้าถึงเก้า ปีจมน้ำเสียชีวิตเพิ่มมากขึ้น

เด็กเล็กเนี่ยตั้งแต่แรกเกิดจนถึงสองปี
จมน้ำเสียชีวิตถึงหนึ่งร้อยสี่สิบคน

ห้าจังหวัดแรกที่มีจำนวนเด็กจมน้ำเสียชีวิตมากที่สุด
ไม่ใช่ไม่ใช่เด็กริมคลองริมทะเลนะ
นครราชศรีมาอุบลสุรินทร์ศรีสะเกษและสกลนคร
นี่คือสถานการณ์โดยทั่วไป
ทีนี้ประเด็นก็คือว่า
ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเขาก็แยกออกมา

ว่าจมน้ำยังไงยังไงเนี่ยไม่ต้องรายละเอียด
แต่อยากให้ดูสาเหตุของการจมน้ำ
จมน้ำแม้กระทั่งในภาชนะที่มีน้ำสูง
นิ้วสองนิ้วเนี่ย เด็กเล็กก็จมน้ำตายได้ครับ

เด็กเล็กมักจมน้ำในภาชนะขนาดเล็กที่อยู่ในบ้าน
ถังกระมังโอ่ง
นี่พบเยอะเลยนะ ที่จมน้ำในถังในกระมังในโอ่ง
แล้วเด็กเล็กที่จมน้ำเนี่ย

เดินตามเป็ดก็มี เป็ดลงไปในน้ำเด็กไม่รู้เรื่อง
เดินตามเป็ด เดินตามสุนัข พลัดตกน้ำ
เป็นสถิติที่เสียชีวิตมาก

ผู้ปกครองประมาทเลินเล่อ ปล่อยให้เด็กอยู่
ตามลำพัง เข้าห้องน้ำ
พูดโทรศัพท์มือถือ แวบเข้าไปทำกับข้าว

ปล่อยเด็กไว้ แล้วเด็กก็จมน้ำเสียชีวิต
ในกลุ่มเด็กโตเนี่ย พบว่า
ชวนกันไปเล่นน้ำเป็นกลุ่มเนี่ย เสียชีวิตมากที่สุด

ไปกันเป็นกลุ่ม เรื่องนี้
มันมีปัญหาระหว่างเด็กในเมืองกับเด็กในชนบท
ในเมืองเนี่ยสถิติการจมน้ำ
น้อย เพราะว่าเมื่อเด็กเริ่ม
โดยเฉพาะลูกคนที่มีฐานะหน่อยเพราะว่า
เมื่อเริ่มว่ายน้ำก็ไปโรงเรียนสอนว่ายน้ำไปที่สระน้ำ
มีกาดมีคนคอยดูแลมีพี่เลี้ยงดูแล
จนกระทั่งว่ายน้ำเป็น ไม่มีปัญหา
แต่เด็กต่างจังหวัด ต่างจังหวัดอย่างเดียวไม่พอต้องต่างจังหวัด
ในชนบทด้วย ไม่มีหรอกครับสระว่ายน้ำที่มี
มาตรฐานแบบนั้น ว่ายน้ำก็คือว่ายในหนอง
ไหว้ในคลอง ไหว้ในบึง
อยู่ที่ไหนที่มีแม่น้ำไหลผ่านก็ไหว้ในแม่น้ำ
มีคลองไหลผ่านก็ไหว้ในคลอง ก็เริ่มต้นตรงนั้น
แล้วไม่มีหรอกครับ
เสื้อชูช่งเสื้อชูชีพครูสอนว่ายน้ำไม่มีเล่นกันเอง
อย่างมากก็เอาห่วงยางรถยนต์เก่า
เท่าที่จะหาได้ ถ้าชนบทจริง
ลูกมะพร้าวลูกมะพร้าวแห้ง เอามากอด
แล้วก็กันเชียงตีเล่นน้ำได้

ฉะนั้นเด็กที่เสียชีวิตมาก
คือเด็กในชนบทไม่มีอุปกรณ์ช่วย
ไม่มีห่วงยางไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับไม่มีคนคอยดูแล
มันก็เรื่องยากที่จะป้องกัน แต่คำถามก็คือว่า
เราเห็นคุณค่าของเด็กที่เสียชีวิต
เหล่านี้ไหมล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กลูกชาวบ้าน
ลูกคนจนเด็กในสลำ เด็กที่อยู่ในชุมชนแออัด
เด็กที่อยู่บ้านนอกชนบท เขาก็มีชีวิต
การเสียชีวิตเขาก็เป็นการสูญเสียด้วยกันทั้งนั้น
สิ่งที่ผมบอกว่าแปลกก็คือว่า
ข้อมูลพวกนี้ ไม่มีใครตื่นเต้น
ไม่เป็นข่าว ไม่พาดหัวหนังสือพิมพ์
เพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้า
ดูโดยรวมแล้วเนี่ยเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีเสียชีวิต
มากที่สุดเพราะจมน้ำ ถามว่า
ใครมันควรจะต้องทำอะไรไหมล่ะนี่ผมมีสถิติ
ให้ดูคร่าวนะ ว่าตั้งแต่ปี
ต้นปีหกสองเป็นต้นมาเนี่ย มีที่ไหน
เด็กเสียชีวิตวันไหนวันที่หกมกราพบที่ไหน
พบที่อุบลวันที่สิบสองมกราเสียชีวิตสามศพ
ที่ชัยนาฏที่เชียงใหม่ที่นราธิวาส
วันที่สิบสามมกราเสียชีวิตที่
บางหลวง แล้วก็วันที่สิบเจ็ด
รายละเอียดมีเยอะครับเนี่ยท่านดูตามในจอเถอะ
แต่คำถามก็คือว่า ทำไม
ภาครัฐไม่เห็นความสำคัญเรื่องนี้ ทำไมไม่มี
ใครคิดที่จะแก้ไขปัญหา
หรือไม่มีใครคิดที่ว่าทำยังไงที่จะช่วยกัน
ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุนี้ขึ้น รู้ว่ายาก
เพราะว่าเด็กในชนบทเวลาไปเล่นน้ำกันเขาก็ไปของเขาแต่ว่า
ถ้ามันมีสัญญาณเตือน แล้วก็มีการ
สั่งการไปว่าต่อไปนี้ ให้รับผิดชอบกันเป็นพื้นที่
อบต อบจ มีแหล่งน้ำ
ที่ไหนบ้างที่เด็กไปเล่นกันบ่อยแล้วก็จมน้ำตาย
ทำยังไงฮะไปปักป้ายปักเขตอะไรไว้ไหมว่า
ห้ามเล่นน้ำหรือมีใครที่พอจะไปดูแล
ไปเตือนได้แบ่งพื้นที่กันไปทำแบ่งพื้นที่กันไปเตือน
รู้นี่ครับว่าในอบตในตำบลนั้นในอำเภอนั้น
มีหนองน้ำที่เด็กไปเล่นกันที่ไหนบ้าง
กำนันผู้ใหญ่บ้านดึงเข้ามาช่วยกันทำงานป้องกัน
เอาเป็นว่าถ้าทุกภาคส่วนช่วยกันป้องกัน
เห็นความสำคัญว่าปีหนึ่งเราปล่อยให้
ลูกหลานเรา ตายไปเพราะการจมน้ำเนี่ย
มากที่สุดเกือบจะเป็น เรียกว่าในบรรดาที่
เด็กตายตายกันเนี่ยตายเพราะจมน้ำมากที่สุด เออทำไม
ทำไมเรื่องนี้ไม่เป็นข่าว ทำไมหนังสือพิมพ์ไม่ค่อยพาดหัว
ทำไมทีวีไม่เอาข่าวมาเล่น ทำไมผู้ใหญ่ไม่สั่งการ
ทำไมคนที่รับผิดชอบในระดับจังหวัดในระดับอำเภอ
ไม่คิดป้องกันแก้ไข พ่อแม่ผู้ปกครอง
ควรจะเข้ามาเกี่ยวข้องยังไงอย่างที่บอกฮะ
เด็กตัวเล็กเนี่ยตายเพราะจมน้ำเยอะเดินตามเป็ดเดิน
นตามหมา ล้มคว่ำลงไปใน ในกระมังเสียชีวิตน้ำนิดเดียวก็เสียชีวิต เกิดเหตุอย่างนี้มาบ่อยๆ
ฉะนั้นวันนี้หยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้หน่อยว่า
เราจะปล่อยให้สถานการณ์
เด็กจมน้ำตาย อย่างนี้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยเหรอ
ผมว่าในอาเซียนเนี่ยผมไม่ได้ดูรายละเอียดนะ
บ้านเราเนี่ย สถานการณ์เด็กจมน้ำตายน่าจะมากกว่าเพื่อน
ที่อื่นเขาป้องกันแก้ไขปัญหาแล้ว
บ้านเรายังปล่อยเลยตามเลยกันอยู่ อย่างที่บอกครับเด็กในเมือง
ลูกคนมีตังค์นั่นไม่ต้องห่วงหรอกเขาไปสระน้ำสระว่ายน้ำ
มีกาดมีคนคอยดูแล มีพี่เลี้ยงคอยดูแล
แต่เด็กชนบทต่างจังหวัดนี่สิครับ ใครจะช่วยเขาได้บ้าง
นี่คือขีดเส้นใต้ของวันร้อนวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
เรื่องใกล้ตัวจริงนะฮะเพราะว่าการเสียชีวิตอย่างที่อาจารย์บอก
จมถังน้ำจมถังสี เนี่ยแล้วระดับน้ำไม่ได้สูงเลยค่ะอาจารย์
ดังนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองเองเบื้องต้นต้องช่วยกันก่อนอย่าเพิ่งคิดว่าในถังน้ำ
มีน้ำอยู่นิดเดียวเอาไม่เป็นไรคือควรเทน้ำทิ้งคว่ำอะไรซะให้เรียบร้อยก่อน
แต่ก่อนเนี่ยแวะไปทำกับข้าวแวะไปทำโน่นทำนี่แวะเข้าห้องน้ำเดี๋ยวนี้
เล่นมือถือเช็คไลน์อ่านไลน์แล้วก็ปล่อยลูก แล้วก็ปล่อยลูก
นี่เป็นสาเหตุที่หมอเตือนมาลายล่าสุดเลยนะครับ ครับ ครับ ขอบคุณนะครับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยภัยใกล้ตัวที่ต้องเตือนทั้งผู้ปกครองเตือนเด็กรวมถึงสะท้อนไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหาทางในการแก้ไขปัญหานี้นะครับ ค่ะ